เรามาดูเรื่องราวของความเชื่อกันบ้าง
คุณผู้ชมเนี่ยทวงดิฉันมาต้องมาตามสัญญาแล้วนะ
เจ้าแม่ใบตองวันนี้วันนี้เท่าไหร่หลายคนถามถามถาม
งวดนี้ยังไงต้องให้เลขเด็ดอย่างนั้นอย่างนี้

มีแต่ความเชื่อและความศรัทธาที่อยากจะนำเสนอ
เพราะว่าชาวบ้านที่นี่ที่เขาไปที่วัดแห่งนี้
ครับเขาถูกรางวัลกันแบบยกหมู่บ้านไปเลยค่ะ

นี่ค่ะไปเลยที่ไหนคุณ
นี่ไงโอ้โหหลวงปู่หลิว

ปู่หลิวนั่งเต่าจังหวัดนครปฐม
ถูกต้องแล้วค่ะไปที่วัดสี่แยกเจริญพร
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนี่แหละ
โอ้โหช่วงนี้นะฮอตฮิตเหมือนกันนะวัดแห่งนี้นะคะ

แล้วงานนี้นะเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคสายตัวเลขเนี่ยนะ
แห่กันมาจากทั่วทุกสารทิศกันเลย

ชาวบ้านที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เขาบอกว่าถูกรางวัลกันทั้งหมู่บ้าน
ถูกจากเลขเด็ดหลวงปู่ลิ้วนี่แหละค่ะ
ทำให้งานนี้แหละโอ้โหบรรดานักเสี่ยงโชคที่ได้ยินได้ฟัง
ก็เดินทางกันมาไม่ขาดสายเลยค่ะ
มากราบไหว้มาจุดทูบขอโชคขอลาบกันตลอดเลย
ส่วนนี้ก็คือจำนวนของที่นำมาถวายแก้บน
ติที่นี่เราจะเห็นแต่เนี่ยผักบุ้งใช่ไหม
แต่เดี๋ยวนี้มีเพิ่มเติมคือส้มกล้วย
ใช่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมลำไยส้มเขียวหวานแอปเปิ้ลสับปะรด
สารพัดผลไม้เลยที่เขาจะเอามาบวงสวงมาถวายนะคะ
คือเขาเชื่อกันว่าผักบุ้งเนี่ยเอามาถวายให้กับเต่าใช่ไหม
ที่หลวงปู่หลิวนั่งอยู่บนพญาเต่าเรือนอะไรแบบนี้
หลังจากนั้นนะคะหลวงปู่สิทธิชัยก็ได้ทำการจุดเทียนบอกกล่าว
ขอโชคขอลาบให้กับสาธุชนที่มาร่วมพิธี
แล้วก็เดินลอดใต้ท้องเต่าหลวงปู่หลิวนั่งสามรอบ
จนเสร็จสิ้นพิธีการและหลังจากนั้น
คือท่านก็ได้ทำพิธีร่ายคาถาลงในกระถางทูบ

มีขีดขีดเขียนอะไรสักอย่างแต่ดูไม่ชัด
ท่านได้ทำพิธีไร่คาถาขอพรให้สาธุชนที่เดินทางมานะคะ
หลังเสร็จสิ้นพิธีแล้วมีการนำผลไม้ออกแจกจ่ายให้กับผู้ร่วมพิธี
แต่ก่อนจะนำไปแจกบรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยเขาก็ช่วยกันทำอะไรรู้ไหมคุณ
นับนับถาดผลไม้ว่ามีกี่ถาด

เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวก่อน

ว่านับกันได้กี่ถาดเนี่ยที่นำมาแก้บนเนี่ยครับ
นับได้ทั้งหมดเจ็ดสิบหกถาดค่ะ

บางรายไม่ได้นับแค่ถาดผลไม้นะ

นับผลไม้ในถาดเลย นั่นน่ะสิคุณเจ็ดสิบหกถาดแล้วผลไม้จะมีเยอะขนาดไหน กล้วยมีกี่หวีหวีหนึ่งมีกี่ลูกอะไร แบบเนี้ย คือหาทุกอย่างที่จะนับได้อะโอ้โห ละเอียด ขนาดนั้น โอ้โหมันเยอะนะนั่นน่ะสิ โอ้วายอื้อ ฮือ แล้วเขาเห็นบอกว่าเชื่อกันเพราะว่าหลวงปู่หลิวไปเข้า ฝันเหรอน้อง่ ใบตองค่ะใช ก่อนหน้านี้เราเคย
นำเสนอกันไปแล้วไงว่าชาวบ้านที่เขาถูกรางวัลเนี่ยเขาเล่า
มาเข้าฝันก็เลยถูกรางวัลกันไปแต่นี่คือถูกกันแบบทั้งหมู่บ้านเลย
ดิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าซีร็อกฝันแจกต่อกันหรือยังไง
เดี๋ยวคือพอมาไหว้เสร็จปั๊บเนี่ยอยากจะฝัน
ก็เลยไหว้เสร็จกลับไปนอนกันทั้งวัน
ไม่ทำงานไม่ทำงงทำงานไม่ได้นะ
ไม่ได้นะถ้าเกิดว่าคิดว่าอยากจะฝันอย่างเดียว
หลับอย่างเดียวทั้งวันทั้งคืนคุณก็ไม่รวยหรอก
จริงนะคนเราจะรวยได้ก็ต้องทำมาหากิน
ด้วยสองมือเนี่ยด้วยกำลังแรงของเรานี่แหละนะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะบรรดานนักเสี่ยงโชคเนี่ย
เขาก็อยู่กับความเชื่อไงเขาก็ขอแบบมีความเชื่อบ้าง
ทำงานแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจทำแล้วแต่ว่าพอมีเรื่องอะไรแบบนี้
ขอสักนิดสักหน่อยพอหอมปากหอมคอ
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าแผงลอยลอตเตอรี่เนี่ย
ขายดิบขายดีกันเป็นแถวเลย
โดยเฉพาะเลขเจ็ดหกที่นั่งนับถาดกันเมื่อสักครู่นี่แหละค่ะคุณ

ถ้าคุณจะไปซื้อตอนนี้ไม่มีแล้วเจ็ดหกนะคะ
ว่ากันไปมันเป็นเรื่องราวของความเชื่อ
ความศรัทธาของแต่ละบุคคล

คนที่เขาจะถูกเขาอาจจะดวงดีจริงก็ได้

ตัดเพราะชีวิตอะไรมันขนาดนั้นชีวิตเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีเงิน
เราก็ต้องมุ่งมั่นขยันตั้งใจอดทนนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้น
ของพวกนี้ทำเพื่อความสบายใจนะทำเพื่อสร้างความมั่นใจ
ก็เป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ว่ากันนะคะแต่ว่าถ้าใครทำดี
ลงมือทำงานก็ย่อมจะได้ผลลัพธ์ของการทำงานอยู่แล้วล่ะนะคะ